คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น

หลังจากไปรู้ว่ามีครอบครัวพิการ
ก็มีคนพิการหลายคนในครอบครัว
แล้วคือถูกผู้ใหญ่บ้านไล่ออกจากบ้านในพื้นที่

ล่าสุดเนี่ยเรามีการติดต่อผู้ใหญ่บ้านได้แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านท่านนี้เนี่ยออกมาปฏิเสธเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องราวของครอบครัวพิการทั้งแม่ลูกแล้วก็หลานนะคะ
เป็นชาวบ้านที่ตำบลเอ่อที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
หลังจากที่บอกว่าถูกผู้ใหญ่บ้านไล่ออกจากหมู่บ้าน
ขนข้าวขนของใส่รถเข็นเดินเท้าไปตามทางกว่าสามกิโลเมตร

ก็จนเป็นที่น่าเวทนาของคนทั่วไปแถวนั้นนะคะ

พอผู้ใหญ่บ้านโมโหที่หลานพิการทางสมองในของครอบครัวนี้เนี่ย
ไปขโมยของของบ้านผู้ใหญ่นั่นเอง
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยเปิดเผยกับทีมข่าวแบบนี้ผ่านทางโทรศัพท์นะคะว่า
เขาปฏิเสธเลยค่ะเขาไม่ได้ไล่ครอบครัวพิการนี้ออกจากหมู่บ้าน

และที่สำคัญไม่ได้มีการขู่เผาบ้านอะไรด้วย
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอาจเป็นเรื่องของการแต่งเรื่องขึ้นมานะ
ยืนยันที่ผ่านมาช่วยเหลือครอบครัวนี้มาโดยตลอด

หรือแม้แต่ครั้งที่เด็กคนนี้ไปลักขโมยของตามบ้าน

ตัวเขาเองยังไปช่วยไกล่เกลี่ยให้เลย

จนเป็นปัญหาความเดือดร้อนในหมู่บ้านค่ะ
เบื้องต้นนะคะตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
มีการรายงานข้อเท็จจริงให้นายอำเภอรับทราบแล้วค่ะ

ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าครอบครัวนี้ผมเคยช่วยเหลือเข้ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไล่ลูกบ้านผมครับเพราะว่าผมเป็นผู้ใหญ่ยังไงผมก็ต้องดูแลลูกบ้านผมอยู่แล้วครับ ทีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ

ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ก็เพื่อที่จะหาแนวทางช่วยเหลือครอบครัวนี้ต่อไปด้วยค่ะ